ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณยาดาเพชรรักครับประมูลไปด้วยราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะครับซึ่งอะไรก็ตามผู้ที่ต้องการช่วยเหลือนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวของศิวเมธสามารถโอนได้โดยตรงที่บัญชีธนาคาร ที ที บี ชื่อบัญชีนายศิวเมธธนูสรนะครับเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง ครับส่วน